ไม่ค่อยอยากให้
ถามว่าถ้าเกิดฟ้องเนี่ย
เอ่อตัวตัวคนที่เขียนเองอาจจะเดือดร้อน
ได้เพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้เขียนเอง
ได้เงินมาไม่มีความสุข

แต่สิ่งที่หนูจะมีความสุขคือ
อยู่ด้วยกันอย่างเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน

เข้าวงการนี้ถึงแม้ว่า
อาจจะไม่ได้แบบอานิสงส์อะไรมากแต่ก็
เรารู้จักเขาจากหน้าค่าตา
แต่คุณต้องเรียกว่ามันจากสัก๕ราส
เขาดีกับเรามากเลย แล้วเจ้าของเองเขาก็เป็นเพื่อนคุณอาเหมือนกันดังนั้นเนี่ยการทานไปเนี่ยคุณอาก็ด้วยความเรา ซึ่งเราก็จะไปเข้าในบ้านนะคะแล้ว
จริงๆเราเราอาจจะโดนข่าวบางข่าวมาแล้วบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบ
ขนาดนี้ อันนี้มันเป็นข่าวแบบข่าวใหญ่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งซึ่งซึ่งเราก็เป็นครอบครัวที่เรา
เราไม่ได้อยากจะเอาความใครนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ใช้ยึดหลักธรรมยึดหลักความรักยึดความแบบอภัยต่างๆนะคะตั้งแต่
การมาแก้ข่าวเนี่ยก็ไม่ทราบหรอกว่าสำนักข่าวเขาจะรับฟังเราแก้ มันไม่น่าจะ
แต่ครับว่ามันก็อาจจะเสียหายที่เสีย